ลาอันอยู่ในฟ้าเต้นลำ มาเป็นคนไทย
อารมณ์แบบนี้น้องมิ้นต้องสบายเพราะวันศุกร์แล้ว

อันนี้สบายนะครับเพราะว่าคึกฮึกเหิมหน่อย
วันศุกร์สบายอากาศหนาวนิด
ก็เลยต้องมีออกเอ็กเซอร์ไซด์ออกกำลังกายกันหน่อย

แม่น้องมิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
โอ้โหรับช้านิดหนึ่งนะครับแต่เอวดีเหมือนเดิมครับพี่น้อง
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับ อะไรที่น่ากลัวที่สุด

ผมบอกได้คำเดียวว่าคือมนุษย์
มนุษย์แกล้งสัตว์ต่างๆหลายสัตว์หลายชนิดแหละครับผม
ต่อไปนี้การแกล้งมนุษย์ของมนุษย์นะฮะ
แกล้งอะไรเชิญชมได้เลยครับ

แค่หนังยางเส้นเดียวจะควบคุมชีวิตฉันได้เหรอเนี่ย

ถึงได้เอาหนังยางมาคาดหูให้หูตั้งแบบนี้

ขับรถไปเถอะเจ้านายอย่ามากวนใจผมเลย

กับบรรยากาศข้างนอกนิดนึงกินลมชมสะพานซะหน่อย
ขอออกนอกหน้าต่างรถเลยดีกว่า
ถ้าห่วงผมก็จับขาผมหน่อยผมชอบกินลม
ฮิ้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
จังเลยเจ้านายครับผมอยากออกจากรั้วมาเจ้านายออกออกบอกบอกบอกบอกบอกบอกรักนะรักนะขอออกหน่อยขอออกรั้วเลยดีกว่าหอมหน่อยหอมหน่อยหอม แม่รักกันจริงจังคิดถึงจริงจังแม่เราระนายสุดยอดจริงๆ ร้องได้เลยครับพี่ร้องได้เลยรองเท้าเราดีร้องใส่ได้เลย
เป็นไงครับ ดีไหมครับพี่ดีไหมครับ เอาเอาเอาขโมยขโมยขโมยค่ะ

วิ่งกลับมาแล้วแม่พี่
จะทดสอบวิ่งก็ไม่บอกผมหัวใจจะวาย

เฮ้อเฮ้อเฮ้อ

นักวิ่งเก่าก็ออกกำลังกายแบบนี้นะครับระวังนะครับเจอรองเท้ากันไปลองซื้อนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลิทำนะครับ คนขายหัวใจจะวาย
หมดเวลาแล้วครับกับทิศเป้ในเรื่องสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ
สุขสบายครับ ทิศเป้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ